ทางด้านสวนนงนุษย์นะครับมีการนำช้างพังฟ้าแจ่มอายุแปดเดือนไป
ร่วมตักบาทในวันช้างไทยเพื่อรับขวัญนะครับ
หลังจากที่ไปติดบ่วงพรานดักป่าพานป่าดักสัตว์นั่นเองนะครับ
ส่วนที่สุรินนะครับมีการจัดงานวันช้างไทยด้วยครับ
บรรยากาศงานวันช้างไทยที่จังหวัดสุรินทร์ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ที่สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวกวยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ท้องถิ่น
หรือคนเลี้ยงช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แสดงให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนกับช้างที่มีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานครับ
ภายในงานมีการจัดเลี้ยงอาหารช้างด้วยโต๊ะจีนผลไม้นานาชนิดนะครับ
โดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ป้อนอาหารช้างแล้วก็ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด
กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ลานแสดงช้างในศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างอำเภอท่าตูม
ซึ่งในแต่ละชุดการแสดงนะครับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
หรือว่าโลกของช้างแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับช้างที่ยิ่งใหญ่และก็สมเกียรติ ภูมิช้างไทยด้วย
ขณะที่พะเนียดคล้องช้างที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับจัดงานวันช้างไทยด้วยเช่นกัน
โดยมีวิธีไหว้สารปกรรมและพิธีอันเชิญพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
กับพระเสวตอดุลยเดชพระยาช้างเผือกประจำรัชกาล
ขึ้นที่หลังช้างนำขบวนเข้าสู่พระเนียดครับ
โดยพระครูเกษมจันทวิมลอาจารย์แดงเกจิดังวัดป้อมรามัน
ทำพิธีสวดบังสกุลนะครับให้กับช้างที่ล้มตายไปแล้ว
พร้อมนำทองแผ่นบริสุทธิ์เจิมหน้าผากพรายทีจีแล้วก็พรายเกาะพญาเพชร
รับขวัญให้หมดเคราะห์หมดโศกแล้วก็มีการประพรมน้ำมนต์ให้กับช้างด้วย
ในปีนี้นะครับงานจัดขึ้นโดยที่วังช้างอายุทยาและพเนียด
มูลนิธิพระคชบาลแล้วก็กลุ่มโฆษศาลคู่แผ่นดินนะครับ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงาน
ที่ทุกคนนั้นจะร่วมกันยืนสงบนิ่ง
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
จากนั้นก็มีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีน สามสิบ โต๊ะให้กับช้าง หกสิบ เชือก
ผู้ร่วมงานก็สามารถร่วมกันป้อนอาหารช้างได้อีกด้วย
ทางด้านของนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
ที่จังหวัดชนบุรีนำช้างแสนรู้เจ็ดสิบห้าเชือก
ร่วมตักบาทพระสงฆ์เก้ารูปจากวัดสามัคคีบรรพฤษ
โดยมีพังฟ้าแจ่มลูกช้างป่าอายุประมาณแปดเดือน
ที่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้าเนื่องจากไปติดบ่วงพรานดักสัตว์นะครับ
ในเขตของชายป่าอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ก็นำเข้ามาร่วมพิธีรับขวัญเพื่อให้หายจากการบาดเจ็บ
พร้อมปรับพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้โขลงช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
เนื่องในวันช้างไทยนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดขบวนโขลงช้าง
ทำพิธีฮ้องขวัญช้างโต๊ะจีนบุฟเฟ่ผลไม้ช้างอีกด้วยครับ